เทศกาลกินเจในทุกปีเนี่ยนะคะจุดที่จะมีการจัดยิ่งใหญ่
นอกจากภูเก็ตแล้วก็คือถนนเยาวราชที่กรุงเทพนี่แหละนะคะค่ะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้ค่ะบรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
รวมถึงการจำหน่ายอาหารค่ะเขาบอกว่ากินเจก็อยากกินนะ
แต่ปีนี้อาหารแพงเขาบอกแบบนี้นะคะ
เอาเทศกาลกินเจที่ถนนเยาวราชปีนี้เงียบเหงากว่าทุกปีค่ะ
ไม่มีการปิดถนนเพื่อที่จะจัดงานเทศกาลอาหารเจ
ไม่มีการประดับทงสีเหลืองสัญลักษณ์ของเทศกาลกินเจ
เพราะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะทำให้หลายกิจการต้องถูกปิด
และปีที่แล้วก็ถูกล็อกดาวน์ถึงแม้รัฐบาลจะเริ่มคลายล็อกแล้ว
แต่สถานการณ์ก็ยังคงไม่กลับมาเป็นปกติค่ะ
แต่ก็ยังพอมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทำอาหารเจมาวางจำหน่ายในบางจุดค่ะ
จุดที่คึกคักที่สุดถนนอิสรานุภาพหรือว่า
เยาวราชซอยหกนะคะเป็นตลาดเก่าแก่ของเยาวราชค่ะ
มีพ่อค้าแม่ค้าเอาอาหารเจมาวางขายเยอะเลยนะคะ
อาหารสดอาหารแห้งก็เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเจ
ส่วนใหญ่บอกว่ากินเจปีนี้กลับมาขายของได้อีกครั้ง

เพราะไม่รู้ว่าประชาชนจะออกมาซื้อมากน้อยแค่ไหน
ทุกคนก็ยังกังวลกับโควิดสิบเก้า
แต่ว่าบางร้านก็ขายดีเพราะว่าเขามีลูกค้าประจำนะคะ
เตรียมของไว้เยอะๆเขาก็ไม่คิดว่าจะ แบบนี้ใช่ แล้วทางเราเตรียมไว้ไหมครับว่าจะต้องเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมไว้เลยไม่ได้เตรียมไว้เลยก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะคนจะมามากขนาดนี้เนาะ จ้ะ ก็คือเตรียมแค่เท่าที่มี เขาถ้ามีใช่ทำก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่ก็หมดแล้วค่ะเหลือของหมดแล้ว
อยากให้มันแบบเหมือนเดิมอะขายดีใช่ไหม

เศรษฐกิจมันก็แย่ไปเยอะแย่ไปเยอะ
จะเอาโอเคนะแต่ก็ตอนนี้ก็ดูแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วแหละ
จากการพูดคุยกับประชาชนที่ กิน เจปี นี้นะคะ อยากให้ มันแบบ เหมือนเดิมอะ ขาย
บอกว่าผักแพงฟองเต้าหู้ก็แพง
แต่อย่างไรก็ตามบอกรับได้หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยจริงก็ถ้าเป็นบรรยากาศปกติก็ต้องคึกคักนะ
เรื่องเทศกาลกินเจถือศีลกินผักแบบนี้
แต่ว่าวันนี้เขาก็มีการแห่พระรอบเมือง
ด้วยการใช้รถยนต์แทนการเดินเท้านะคะ
แต่บรรยากาศโดยรวมปรากฏว่าประชาชนชาวภูเก็ตออกมา
รอรับขบวนแห่พระน้อยกว่าทุกปีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตค่ะเขาก็แห่พระรอบเมือง
เพื่อไปประกอบพิธีอันเชิญควันทูบควันเทียนบริเวณปลายแหลมสะพานหินกลับมายังศาลเจ้า
ขบวนแห่พระปีนี้ไม่เดินเท้าใช้ขบวนรถยนต์แทน ระหว่างเส้นทางก็มีประชาชนมารอต้อนรับขบวนแห่นะคะ
ฮูไทสู้สามกองวันนี้ค่ะศาลเจ้าขอความร่วมมือจากม้าทรงไม่ให้เอาอาวุธต่างๆมาทิ่มแทงร่างกายและไม่มีการแสดงปาฏิหาริย์ใดๆในขบวนมีม้าทรงประทับทรงสององค์
พี่เลี้ยงม้าทรงและผู้เข้าร่วมขบวนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
โดยพิธีแห่พระตามความเชื่อถือเป็นการออกประพาสเพื่อโปรดสัตว์หรือออกเยี่ยมราษฎรนั่นเองนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองภูเก็ตของศาลเจ้าท่าเรือค่ะ